ใช่ มีแต่เมนูชอบๆอย่างนั้นเลยใช่ไหม
เคยเห็นบ้างไหมของพวกนี้ โอ้โหเคยเห็น

เพื่อนนักเตะพากินทุกวันเลยนะฮะ

อยู่ที่เกมเขากินประมาณแบบนี้แล้วก็

คอน ไข่เลยนะฮะแต่ว่าถ้าอยู่ในที่เมืองไทยอาหารก็จะเป็นแบบนี้แหละ นะครับนะฮะแล้วมีการควบคุมอาหารไหม พาสต้าอะไรครับ ใช่แบบ นี้ก็มีจริงๆก็มี

ไม่ห้ามอะไรทานอะไรควรจะทานอะไรจริงๆแล้ว เป็นนักบอลเนี่ย ก็ จริงก็กินอ้วนมากก็ไม่ได้

ต้องกินก็ healthy อะไรแบบนี้
แคลอรี่สูงๆก็ไม่ดี นะครับ นะฮะ ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้ กินได้แต่ว่าก็กินทุกวันไม่ได้เข้าใจว่าอ่า ใช่เออ ใช่ เออใช่มัน ใช่ เอ่อกิน ได้บ้างพอพอรู้สึกว่าอยากกินนะฮะ แต่กินทุก วันไม่ได้เดี๋ยวมันอ้วนนะครับ หรือไม่ถ้ากินก็ต้องไป burn ออก นะฮะฟิตหน่อยนะครับ Santé นี่ฮะคนฝรั่งเศสเขาต้องพูดว่า santé เตะ ใช่
ซองเตแปลว่าเพื่อสุขภาพ
คล้ายแบบชนของคนไทย

คริสกองเนี่ยไปกินข้าวบ่อยๆใคร

เป็นนักมวย ใช่ เป็นนักมวย

ก๊อฟนะพี่ก๊อฟนี่ก็สนิทกัน ใช่อืม

ทำไมถึงอยากจะมีร้านอาหารเป็นของตัวเอง?

แล้วก็คิดว่าร้านอาหารดีกว่า.
มากับครอบครัวมากับเพื่อน
เขาเป็น ก็ตอนสนุก

ครัวอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ฟนคลับหลายท่านที่อยากจะรู้ไลฟ์สไตล์การ
เป็นคนชอบอะไรอีกชอบเที่ยวไหม
ชอบเที่ยวแต่ว่าไม่มีเวลา

ไป เกาะเสม็ด เกาะ

สวยชอบเกาะเสม็ด ไปพีพีไหมยัง ยังนะ สวย อย่าง
ไม่มีเวลาจริง เออ ใช่ มีเกาะสมุยเกาะเต่า พีพี อันดามัน

สวย นะฮะแต่ก็นะฮะติดซ้อมนะครับภารกิจนะครับ ไม่เยอะมาก
ไปได้ไม่ไกลก็ได้แค่เสม็ดใกล้ๆ นะเรา ใช่สมัยใกล้ๆก็

มาก จริงๆ เห็นอย่างนี้

ผมดูจากนะฮะลักษณะเสื้อผ้าหน้าผมของเขาเนี่ยมาเต็มเหมือนกัน

ไปช้อปปิ้งที่สยามบ่อยเลยก็เออ

วัยรุ่นนะเนี่ยสยามใช่ไหม ใช่

ผมนี่ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่แฟชั่นมากเลยนะครับในนักเตะทีมชาติไทย

ไปมีชับวีก็ไปมีกา

อ๋อเหรอฮะตัดตัดผมให้นักบอลเยอะ

สไตล์ลูกครึ่งฝรั่งแต่ว่าก็แฝงไปด้วยความรู้ครับ

คืออาจจะพูดไทยไม่ไม่ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ลึกๆก็เป็นคนกวนคนหนึ่งเหมือนกันครับ
ก็มันเป็นเรื่องแบบที่เราแบบสนุกแล้วแบบมีความสุขกันครับ
ที่จะมีร้านอาหารนี้เราต้อง test กันก่อนว่าฝีไม้ลาย
ในการ cooking ของคริสตองเนี่ยได้เรื่องหรือเปล่า

ช่วงหน้าเรามาทดสอบคริสตองโดกันนะครับว่า
ฝีมือการทำอาหารของเขาพอจะสู้กับยอดเชฟได้ไหม

ไม่เคยลืมครอบครัวไม่เคยลืมเพื่อน
ไม่ขึ้นเลย เราจะเชียร์บอลไทย